ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ
ไปพบศพคนงานถูกฆ่าหมกห้องพักอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้าง

แล้วสภาพศพก็คือห่อไว้ด้วยเสื่อนะฮะ

ตรวจสอบพบว่ามีแผลชะกันที่กกหูที่แก้มแล้วก็ท้ายถอย
มีสร้อยคอทองคำหนักสองบาทของผู้ตายที่หายไปด้วยนะครับ
มีกระดาษเขียนข้อความทำนองว่าผู้ตายไปยุ่งกับเมียของชาวบ้าน
อยู่ในกระเป๋ากางเกงด้วยนี่ฮะ

สพปักช่องก็ไปตรวจสอบนะครับ
ห้องพักคนงานก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์
ด้านหลังสำนักงานอบตหนองน้ำแดงที่อำเภอปากช่องนครราชศรีมา

ก็มีห้องหนึ่งที่มีศพของนายประกอบ
ชะบำรุงอายุสี่สิบห้าปี
ก็ถูกห่อไว้ด้วยเสือพลาสติก
มีรองเท้าแตะวางอยู่ปลายเท้าด้วย
ตามร่างกายก็มีบาดแผลอย่างที่บอกไปนะครับมีทองคำที่เป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทของผู้ตายที่หายไป
ในกระเป๋ากางเกงมีกระดาษเขียนข้อความบอกว่ามึงไม่จบกับเมียกูนะ แล้วก็ใช้คำหยาบคำนึงอะนะ
แล้วก็บอกว่าลาก่อนเนี่ยฮะอันนี้ก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐาน มีความสงสัยของเจ้าหน้าที่แล้วก็คนงานนะครับ
บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุจะมาจากที่ไหนเพราะว่าหากเอาศพมาไว้ในห้องพัก
ก็ต้องผ่านห้องพักที่อยู่ห้องติดกันอีกหลายห้อง เอ๊ะถ้าไปฆ่ามาจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งมาหมกเอาไว้ตรงนี้เนี่ย
ฆ่ากันมาจากไหนแล้วมาตอนไหนอะไรยังไง

ไม่มีคนอยู่ ห้าเจ็ดหก แต่ไม่ได้มีปัญหากับใคร
แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด ไม่มี เพื่อนร่วมงานก็ไม่มี
จ้ะแต่เขามีแต่ชู้สาว

การเสียชีวิตเอาไว้ สองสาม ประเด็นนะคะ

นายประกอบอยู่กับใครเป็นคนสุดท้าย

น่าจะต้องรู้ดีที่สุดนะคะ

ที่โรงพยาบาลนะคะภรรยาและเพื่อนร่วมงาน
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

ก็ต้องคุยกับภรรยาของผู้ตายด้วย
ว่าเกิดอะไรขึ้น